เหตุที่จะให้ดูต่อไปนี้ถือว่าเตือนใจกันสำหรับคนที่ขับรถขับรานะคะ
แต่ว่ามันเกิดขึ้นไวมากคุณผู้ชมต้องจับตาดูดีๆค่ะ ลงมาพอดีปึ๊บ เศษน้อยนี่บ่ ฮะ ผู้ชายไม่ชะลอนะ โอ้ ผู้ชายเราเลี้ยวตัดเลยตัว ขอบคุณค่ะ
มันชั่ววินาทีเดียวเองนะคะ

เห็นแวบหนึ่งนะคะอยู่มุมจอเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบหน้าหวาดเสียวแล้วก็ล้มระเนระนาดกันแบบนี้

อยู่ที่บริเวณกลางสามแยกกกยางใหญ่ตะบนในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
จับภาพรถจักรยานยนต์ที่ขับมาจากถนนบายพาสเลี่ยงเมือง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็เลี้ยวกระทันหันเลี้ยวเข้าซอยด้านขวาเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วมันก็เลยไปตัดหน้ากับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
ก็พุ่งชนกันอย่างจังอะค่ะดูสิคะรถเนี่ยโอ้โหชิ้นส่วนต่างแตกเลยนะ
กระจัดกระจายเต็มพื้นหลังจากเกิดเหตุชาวบ้านเขาก็พามาช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตรวจสอบด้วยพบผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
สามคนก็คือคนแรกเนี่ยเป็นผู้ชายที่ขับรถไปชนเขานั่นแหละครับ
อีกสองคนก็เป็นน้องผู้หญิงที่ซ้อนท้ายกันมาและอีกคนนึงก็คือคันที่ถูกชนคู่กรณีนั่นเองนะคะ
จากนั้นทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ครับ
เรื่องนี้ไม่จบแค่นี้ก็ต้องไปทำเรื่องกันต่อนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนเนี่ยก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บหลักฐานต่างจากกล้องวงจรปิด
แล้วเดี๋ยวจะเรียกคนขับรถคู่กรณีมาสอบสวนแล้วจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นี่ชนแรงนะสภาพถึงขนาดเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชม
รถจักรยานยนต์เนี่ยหลายคนใช้ไม่ว่าจะเป็นในเมืองเป็นต่างจังหวัดก็แล้วแต่
แต่บางคนเนี่ยขับด้วยความประมาทขับเร็วบังเอยหมวกกันน็อกไม่ใส่บังเอย
เจอบ่อยใช่ไหมคุณมันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ ต้องถอนหายใจหนักเลยเห็นไหม

ชะลอไม่รู้เปิดไฟเร็วด้วยหรือเปล่าหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ก็เป็นแบบนี้
ดูเอาไว้ไม่อยากจะให้เกิดกับใครเพราะที่เรามาเล่าสู่กันฟังก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและ ห่วงใย จากใจ ตลอดข่าว นะจ๊ะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวค่ะ
เรื่องราวที่เราเล่าสู่กันฟังก็เพราะแบบนี้แหละคุณผู้ชมแต่อีก